ใครบอกว่า เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ สำหรับบางครอบครัวนี่เรื่องเงินเรื่องใหญ่นะคะ ฮะ อืม
ผมบอกเลยครอบครัวไหนมีปัญหาเรื่องเงินปั๊บนะเดี๋ยวปัญหามันจะตามมาตามมาตามมาตามมาเลย
ใช่ค่ะอย่างครอบครัวนี้สุดท้ายแล้วจบเป็นเรื่องเศร้านะคะ
ภรรยาของผู้กองที่สภ.แกลงค่ะคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องหนี้สินหาทางออกไม่ได้
นี่ค่ะนี่ศพของภรรยา ข้างบนอีกศพหนึ่งนะคะบนแฟลต์ตำรวจสภ.แกลงเนี่ย
มีอีกศพหนึ่งคือศพลูกสาวยังไงล่ะเรื่องราวเป็นยังไง
นี่ค่ะภรรยาของผู้กองท่านนี้เห็นไหมผู้กองนี่คือปาดน้ำตาเลยนะคะ
นั่งร้องไห้แบบนี้เนี่ยค่ะร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์เป็นรองสวปสพแกลงที่ระยอง
นั่งร้องไห้ดูศพเมียแบบนี้นะคะข้างบนศพลูกลูกสาววัยสิบสี่อีกหนึ่งศพ
เรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณแม่ท่านนี้เนี่ยใช้ปืนของสามี
ซึ่งเป็นตำรวจนั่นแหละยิงลูกสาวก่อนยิงลูกสาวเสร็จปุ๊บ
ตัวเองดิ่งลงมาจากชั้นบนนะคะแฟลต์ตำรวจ ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตค่ะกลายเป็นว่าครั้งนี้ สลดสองศพค่ะ
แล้วไปดูในห้องในห้องนอนนะคะในห้องนอนเนี่ยคือเป็นแฟลต์ตำรวจ
แต่ในห้องนอนเนี่ยเขาจะซอยเป็นห้องห้องนอนแยกอีกสองห้องนะคะ
ไปดูค่ะคุณผู้ชม คุณแม่เนี่ยเขียนด้วยลายมือของตัวเองนี่ค่ะ
กะว่าจะไว้ให้ลูกใช้เงินก้อนสุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เก็บไว้ใช้เวลาจำเป็นแม่มีให้แค่นี้ เศร้าไหมคะ? โอ้
สลดใจไหมคะเศร้ามากคุณผู้ชมเรื่องเงินเรื่องใหญ่นะคะ
สำหรับบางครอบครัวทีนี้สามีของผู้ตายผู้กองประดิษฐ์บอกว่า
คืออย่างนี้ผู้กองให้ข้อมูลบอกว่าตอนตีสามครึ่งเนี่ยกลับมาจาก เวร
แล้วมาถึงห้องพัก ก็เห็นว่าภรรยากับลูกสาวเนี่ยเขานอนอยู่ด้วยกัน
ก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแขวนปืนของตัวเองขนาดเก้ามมไว้ในห้อง

พอตอนเช้าตื่นมาใส่ชุดเครื่องแบบจะไปทำงานเอ๊ะ
ทำไมหน้าแฟลตมีคนเอะอะโวยวายก็เลยชะโงกหน้ามาดู
อ้าว นั่นคือศพภรรยาของตัวเอง กระโดดลงมาจากแฟลตเสียชีวิตนะคะ
นั้นผู้กองบอกว่ามันช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ก็รีบกลับมาดูในห้องอีกศพหนึ่งเป็นลูกสาว
อีกศพหนึ่งเป็นลูกสาวค่ะกลายเป็นว่าสติแตกเลยนะคะ
ร้องเสียงดังสนั่นห้องเลยอะค่ะและผู้กองทำไงรู้ไหมคะ
หยิบปืนกระบอกนั้นเก้ามมปืนพกของตัวเอง

มาจ่อที่ขมับ จะยิงตัวตายตาม โอ้โห
แต่เพื่อนตำรวจมาคว้าปืนได้ทันก็เลยไม่กลายเป็นศพที่สาม

ใช่ค่ะนะคะทีนี้ญาติของผู้ตายผู้ตายก็คือคุณพิพาพรคุณแม่นะคะอายุสี่สิบสองปีนะคะ
ญาติของคุณพิพาพรบอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตสาเหตุการฆ่าตัวตายมาจากเรื่องหนี้สิน
เพราะว่าผู้ตายเคยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินจากที่บ้านหลายครั้ง
แล้วทางบ้านก็ช่วยให้เงินมาหลักหมื่นหลายครั้ง

แล้วเธอก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าผู้ตายเอาเงินไปทำอะไรถึงเป็นหนี้สิน
แล้วก็ขอเงินจากทางบ้านไปใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้แต่หนี้ยังไม่หมดสักทีนะคะ
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าเขามีปัญหากับผู้กองประดิษฐ์หรือเปล่า

ยืนยันค่ะบอกว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับผู้กองประดิษฐ์นะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ให้ข้อมูลน่าสนใจก็คือเพื่อนพนักงานของผู้ตาย
บอกว่าคือมีเพื่อนคนหนึ่งนำเงิน เจ็ดหมื่น บาทมาฝากไว้กับผู้ตาย
แล้วปรากฏว่าแต่ไม่ได้บอกนะว่าจะเอาจะมาเอาเงินคืนเมื่อไหร่
แต่เพื่อนฝากไว้จะเอาเงินก้อนนั้นไปดาวน์รถ
แล้วปรากฏว่าวันที่จะมาเอาเงินเนี่ยก็คือเมื่อวาน สี่ พฤศจิกายน
ผู้ตายไม่มีให้ ใช้ไปแล้วอย่างนี้เหรอ
ใช้เงินของเพื่อนไปแล้วผู้ตายไม่มีคืนให้ก็เลยนี่แหละค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ตัดสินใจจบชีวิตแบบนี้กลายเป็นเรื่องเศร้าสองศพแม่กับลูกค่ะ
คือจะตายคนเดียวก็กลัวลูกลำบากเลยยิงลูกก่อนแล้วก็โดดตึกตาย สยองมากฮะ ค่ะ